ท่านผู้ชมครับมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ที่วัดพระธาตุวายโยนะครับ
อยู่ที่ฉะเชิงเซาเนี่ยเขาส่งคลิปมาร้องเรียนกับทีมข่าวของเรา

เราก็เลยต้องตรวจสอบให้หน่อยแล้วก็อยากฟังจากทางวัดด้วย
พ่อค้าแม่ค้าที่นี่เนี่ยบอกว่าเขาคือกลุ่มคนที่ขายของอยู่ที่วัดเนี่ยมานานแล้ว
ตอนนี้ทางวัดเปลี่ยนคณะกรรมการวัดใหม่ คณะกรรมการวัดเลยบอกเดี๋ยวขอจัดระเบียบพื้นที่ขายของหน่อย
ปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายของในวัดเนี่ยนะฮะ
วัดพระธาตุวายโยหลวงพ่อปลดหนี้ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเซา
ถูกไล่ให้มาขายของในอีกจุดหนึ่งซึ่งมันเป็นจุดอับ คนที่เขาเดินทางมาทำบุญเนี่ยเขา
ที่เคยขายแล้วก็เป็นพื้นที่ทำเลดีดีเนี่ย มีพวกบรรดาญาติพี่น้องคนรู้จัก หรือว่าคนหน้าใหม่ที่เข้ามาเนี่ย
แต่ว่าเป็นคนที่รู้จักกับคณะกรรมการวัดหรือว่าอะไรทางวัดเนี่ยเข้ามาขายแทน
เขาเลยอยากร้องเรียนขอความเป็นธรรมหน่อยเดี๋ยวลองดูคลิปหน่อยนะฮะ
หนูก็พร้อมเหมือนกัน เอาให้ดังเลยค่ะ วัดวัดพระธาตุวายโยทำแบบนี้กับแม่ค้าแม่ค้าตัวเล็กๆค่ะ
เอาค่ะ เอาให้ดังเลยค่ะ ยกแผงหนูไปอีกแล้วค่ะ
เอาค่ะ เอาค่ะ ยกอีกแล้วค่ะ
ยกอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้ศูนย์ดำรงธรรมบอกตั้งได้ค่ะ
ขายไปค่ะ ยกอีกแล้วค่ะ
โทรเลยค่ะ โทรเลยค่ะ โทรเลย
ให้ลูกน้องมายกแผงหนูอีกแล้วอะหนูซื้อ ของคุณอะมันผิดระเบียบชัดๆแล้วขา
หนูขวางตรงไหนคะหนูบังพระพิคเนตตรงไหนน้าบอกหนูหน่อย
แล้วน้ายกแผงหนูทำไม อ่าวันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดพระธาตุวายโยนะครับ
อยู่ที่สนามชายเขตฉะเชิงเซานะฮะ
ลักษณะการตั้งเต็นต์วางแผงขายของก็เป็นอย่างนี้
พ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกว่าไม่ได้ขายของลงพื้นที่เดิม
ตอนที่มีการเปลี่ยนคณะกรรมการวัดเนี่ยถูกไล่ที่ขยับให้มาขายในจุดใหม่
ซึ่งนักท่องเที่ยวคนมาทำบุญไม่ได้เดินผ่าน อืม
แต่จุดเดิมที่เคยขายเนี่ยมีคนนอกพื้นที่ถือว่าญาติพี่น้องของคณะกรรมการวัดเข้ามาขายแทน
ค่ะก็เลยอยากขอความเป็นธรรมอันนี้เขาอ้างกับเราอย่างนี้นะ
ข้อเท็จจริงต่างเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปหรือว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงกันแน
ค่ะ ทางวัดเขาอาจจะมีความจำเป็นต้องจัดระเบียบพื้นที่หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่มีการตกลงทำสัญญาหรือว่ากับคนเก่าสัญญาอะไรแบบไหนยังไงเราก็ไม่รู้
อืมเอาเป็นว่าทางเนี้ยเขาบอกมาว่าเขาอยากจะขอความเป็นธรรมอยากให้เราเป็นสื่อให้หน่อย
สื่อกลางให้หน่อยคณะกรรมการวัดจะชี้แจงอย่างไรทางวัดจะชี้แจงอย่างไรทางไทยรัฐทีวีเราก็ยินดีนะ
ค่ะ ค่ะ จะได้ฟังทั้งสองฝั่งนะครับ
คือเขาไม่ให้ขายค่ะไม่ให้ขายเลยคือให้ให้กลับบ้านเลยไม่มีพื้นที่
ให้พี่ขายเพราะว่าพี่เป็นคนดื้อร้านก็ให้ไปอยู่ตรงคอกงัวแล้วก็บอกว่าเราขายไม่ได้เลย
เราขออยู่ตรงนู้นได้ไหมก็ไม่ได้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้คืออยู่ตรงไหนไม่ได้
คือแต่ตอนนี้ณตอนนี้คือเขาเอาญาติพี่น้องเอาพวกเขามาขายตอนนี้เอาเอารถดันแล้ว
ดันโดนโดนถังถังน้ำแข็งอะคือใกล้เข้ามาแล้วแต่ก็ดูเอากันแล้วกันค่ะเนี่ย
มันฟ้องด้วยภาพอยู่แล้ว เขาบอกว่าเขาอ้างคำว่าเขาจะเอาคนพื้นที่เข้ามาขาย
เขาให้พวกหนูเอาออกเก็บออกทั้งที่หนูก็ไม่ใช่คนไกลนะ
ก็บ้านหนูก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไร เก็บออกไอ้เราก็คิดว่าเขาจะเอาคนพื้นที่เข้ามาขายจริงจริง
เราก็เลยเก็บว่าเขาก็ให้ขยับมาอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าคนมันก็เดินมาไม่ถึงเราเหมือนเดิมหรอก เราก็ตั้ง
เดี๋ยวต้องรอฟังการชี้แจงจากทางคณะกรรมการของวัดพระธาตุวายโย
หลวงพ่อปลดหนี้ที่ฉะเชิงเซาด้วยนะฮะหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เกี่ยวกับเหตุผลความจำเป็นต่างเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ ครับใช่นะคะ